ปิดท้ายมาที่นวัตกรรมของประเทศไทยกันบ้างนะคะ

ส้มตำเป็นหนึ่งอย่างที่หลายคนโปรดปราน
แต่คราวนี้เขาจะมีเครื่องทุ่นแรงอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ
เป็นไง อะไรอะ
ไม่ต้องใช้ครกค่ะ ไม่ต้องใช้ครก
ส้มตำเช็คเหรอ ส้มตำเช็ค
นี่เขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ของคนไทยแล้วก็แม่ค้าขายส้มตำรายนี้นะคะ
ถึงกับต้องบอกว่าโอ้โหเรามาไกลขนาดนี้กันแล้ว
หรือที่เห็นอยู่นี้คือเครื่องทำส้มตำอัตโนมัติ

จำได้ว่าเฟรนไชส์เขาเรียกว่าอะไรนะ
ที่เป็นส้มตำเช็คแบบนี้แต่ว่าเขย่ามือ
คือเราซื้อมาแล้วเราก็มาแบบใส่แล้วก็เขย่าเอง
นี่ไงนวัตกรรมก้าวไปอีกขั้นนะคะ
ส้มตำมันต้องตำดิคุณมันถึงจะอร่อย
อันนี้ดิฉันก็คิดเหมือนกันชาวเน็ตหลายคนก็คิดเหมือนกัน

แตกนิดนึงเพื่อที่จะได้บอกว่าได้รสชาติที่แท้จริงป่ะ อ๋อนะคะ
เห็นด้วยแต่ว่าอันนี้ก็ถือเป็นไอเดียเก๋แหละ
ของร้านนี้นะคะ โดยคลิปนี้เนี่ยถูกมาเผยแพร่ใน Facebook นะคะ
ชื่อว่าชายเบิร์ตคุณชายเบิร์ตก็ได้โพสต์คลิปของการทำส้มตำแบบนี้
มาเป็นการเปลี่ยนจากครกเป็นเครื่องตำเครื่องตำสมัยใหม่ใช้ไหลกว่าเดิม
วิธีการเนี่ยง่ายเลยก็คือเทส่วนผสมทั้งหมดลงในกระบอกนะคะ
ก่อนจะนำเข้าเครื่องเขย่าให้เครื่องผสมส้มตำเข้ากันเป็นอย่างดี
เพียงไม่กี่วินาทีก็ออกมาเป็นส้มตำรสเลิศนะคะ
จะให้นัวเนี่ยมันอาจจะต้องเป็นเสน่ห์ของการตำ
ด้วยสากกับครกและที่สำคัญลีลาแม่ค้า
ใช่ไหม ประเด็นคือว่าบางคนกินส้มตำปูเออ

น่ะสิ นะคะ ใช่ไหมเออแต่ว่าก็ดีนะคือถ้าเป็นส้มตำที่แบบ
ปรุงสำเร็จมาแล้วคือปูผ่านการตำมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย

คือต้องหาโอกาสไปชิมว่าลักษณะของเส้นมะละกอเนี่ยมันจะนัวเหมือนตอนที่เอาสากเกือบคร
นัดวันมาค่ะเฟื่องระดานัดวันมาเลยค่ะเตรียมจดแล้ว